นี่พี่เคลลี่บอกเลยว่ากายภาพต้องเข้า
สามสิบรุ่นน้องฉันอยู่มาในวงการมาสิบปี

โอ้ยหัวไหล่จะหลุดแล้ว
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะพี่เคลลี่ธนพัฒน์ของเราค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะนี่ในกองละครนะ
แต่งชุดท่านขุนกลับมารับบทแนวย้อนยุคอีกครั้งหนึ่ง
แถมงานนี้ยังได้ประชันบทบาทกับพระเอกหน้าเด็กด้วย
พี่เขตฐานทัพคุณเบ้นปุญญพรอย่างนี้แล้วก็ดาราเจ้าบทบาทอีกมากมายนะคะเออนะคะ
แล้วก็หนึ่งในนั้นค่ะก็มีอดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ด้วยพี่เกดธิยาดาพันบัวนะคะ
ที่เคยเล่นเป็นนางเอกขุนช้างขุนแผนยุคนั้นเลย
แบ็คกลับคืนมาอีกครั้งในรอบสิบปีเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมดิฉันจำได้นะ

ใช่ค่ะโดยพี่เคลลี่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าเรื่องนี้มีทั้งบทบาทดราม่า
แล้วก็ฉากเตะต่อยอย่างที่พูดไป
ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บสะสมมานานกว่าสิบปี
ส่งผลให้เอ็นหัวไหล่ขวามันฉีกไป
ช่วงแรกค่ะพี่เคลลี่ก็เป็นกังวลมากเลย
เพราะกลัวจะกลับมาถ่ายละครไม่ได้
แต่หลังจากที่ได้ไปปรึกษาทุกอย่างก็เริ่มฟื้นคืนมานะคะ

โดยหลังจากนี้ค่ะพี่เคลลี่เนี่ยก็อาจจะขอเพลางานแสดงแนวแอคชั่นลงนิดนึงก็แล้วกัน
เพราะที่ผ่านมาเล่นบู๊เองด้วยแบบโนแซนอิน

มันมีฉากบูที่แบบอันตรายนะพี่เคลลี่เขาเล่นเองเลยอะ

หัวไหล่ฉีกแต่น่าจะเป็นอาการจากที่สะสมมา
มันเป็นความมันเป็นความทรมานที่นอนไม่หลับ
ใช้ชีวิต ประจำวันลำบาก
เพราะมันปวดตลอดเวลาครับใกล้จะหายแล้วครับ
โหทั้งหลบระเบิดทั้งยิงปืนสุดยอดเลยนะคะแต่ว่าดูแลสารนะ
เป็นคนห้าสิบกว่าที่แบบดูดีนะไม่ได้แค่หน้านะหน้าเรายังแบบทำศัลยกรรมหาหมอได้
แต่คือพี่เคลลี่คือหล่อหมดจดตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

ดูหนังจีนจอมยุทธ์จอมยุทธ์
แต่เขาดูแลตัวเองดีจริงคุณผู้ชมค่ะ